ภัยแล้งปีนี้ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัส
ในรอบหลายๆปีที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม
โดยเฉพาะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก
นั่นก็คือเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าพื้นที่อนุรักษ์ป่านะครับ
ณขณะนี้เองเนี่ยหลายพื้นที่ขาดแคลนน้ำครับ
และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
มีการสำรวจพื้นที่ต่างนะครับดูว่ามีพื้นที่ไหนบ้างที่น่าเป็นห่วง
พบว่ามีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่งด้วยกันที่ขาดแคลนน้ำ
แต่ว่าที่หนักที่สุดเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่หลักประมาณนี้ครับ
คุณผู้ชมอย่างที่เห็นนะครับไล่เรียงกันไปตั้งแต่
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าไล่ลงมานะครับซับลังกาจังหวัดลบบุรี
ถัดไปก็คือเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในจังหวัดฉะเชิงเทรา
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ที่ชนบุรี
ถัดไปนะครับในขณะที่พื้นที่ภาคตะวันตกก็จะมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระจังหวัดกาญจนบุรี
ถัดลงมานะครับก็จะมีอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่กำลังขาดแคลนน้ำอย่างมาก
และส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่มีสัตว์ป่าจำนวนมากอาศัยอยู่โดยเฉพาะสัตว์ขนาดใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นกระทิงวัวแดงเก้งกวางหรือแม้กระทั่งสัตว์ใหญ่
ที่อยู่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย นั่นก็คือช้างนั่นเองครับ

อย่างช้างตัวนี้นะครับเป็นช้างที่มีขนาดใหญ่
กว่าที่เมื่อสักครู่นี้ให้คุณผู้ชมเห็นบนโต๊ะแล้วนะครับ
ช้างแบบนี้เฉลี่ยแล้วเนี่ยหนึ่งตัวต้องการใช้น้ำมากถึง สองร้อย ลิตรต่อวันนะครับ
และคิดดูนะครับว่าสัตว์ป่าจำนวนมากแบบนี้เองเนี่ย
อาศัยอยู่ในป่าที่มีพื้นที่น้ำน้อยนั้นจะส่งผลกระทบอย่างไร
ช้างป่านอกจากต้องการน้ำในการใช้บริโภคแล้วยังต้องการแหล่งน้ำขนาดใหญ่ด้วยนะครับ
เพื่อพวกเขาจะได้ลงไปเล่นน้ำคลายเครียดคลายความร้อนครับ
แต่เมื่อน้ำมีน้อยแบบนี้เองเกิดปัญหานะครับ
สัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นช้างก็ดีแล้วก็ไล่เรียงไปก่อนหน้านี้เนี่ยกระทิงวัวแดงเก้งกวาง
เริ่มทยอยออกมาจากพื้นที่ป่าแล้วเกิดปัญหาตามมาคือระหว่างสัตว์กับมนุษย์ไม่ลงรอยกันครับ
เอกชนภาครัฐช่วยเหลือแล้วนะครับในการที่จะเร่งขุดแหล่งน้ำสร้างฝายธรรมชาติ สร้างแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยมีการขุดพื้นที่เป็นแอ่งกระทะแบบนี้
นี่คือต้องการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
เรามาดูกันนะครับว่าพื้นที่แอ่งกระทะณปัจจุบันนี้มีลักษณะเป็นอย่างไร
พบว่าการสร้างแอ่งกระทะให้กับสัตว์ป่านะครับไม่ได้มีมาตรฐานตายตัวขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่แต่ละส่วนใหญ่ว่าเป็นอย่างไร
ซึ่งพบว่าส่วนใหญ่นะครับจะมีความกว้างหรือเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตร
จุดศูนย์กลางลึก หนึ่ง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร
ซึ่งหากมีขนาดประมาณนี้จะเก็บน้ำได้ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น ลิตรนะครับ
ยกตัวอย่างเช่น อุทยานแห่งชาติกุยบุรีเป็นหนึ่งอุทยานที่มีช้างป่าอาศัยอยู่มากเป็นลำดับต้นๆ
มีประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อย ตัวครับ ก็สร้างแอ่งกระทะแบบนี้ไปแล้วประมาณ ยี่สิบเอ็ด จุดด้วยกัน
แบบนี้นะครับ และถ้าหากลองคำนวณคร่าวๆว่าช้างป่าแต่ละตัวนั้นต้องการใช้น้ำวันละ สองร้อย ลิตร
เท่ากับว่าแต่ละแอ่งสามารถรองรับความต้องการน้ำของช้างได้ประมาณร้อยตัวครับ
คุณผู้ชมครับนี่ยังไม่นับรวมกระทิงที่มีประมาณ แปดสิบ ตัว ซึ่งมีความต้องการใช้น้ำเนี่ยวันละ ยี่สิบ ลิตร
และก็สัตว์กีบต่างๆครับ เก้ง กวาง วัวแดงต่างๆ เหล่านี้มีความต้องการใช้น้ำวันละ สิบ ลิตรต่อตัวนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องสำรวจแล้วก็เร่งเติมน้ำตลอดสัปดาห์ให้เพียงพอกับจำนวนของสัตว์ป่านะครับ
แต่การแก้ไขปัญหาแบบนี้เองก็เจออุปสรรคเหมือนกันครับ
อย่างแรกก็คือว่าเส้นทางในการที่จะเข้าไปเติมน้ำแต่ละพื้นที่มีความยากง่ายแตกต่างกันไป
นอกจากนี้บางพื้นที่นั้นนะครับยังขาดแคลนรถบรรทุกน้ำทำให้ถ้าเกิดว่าต้องไปจ้างเอกชน ราคาแพงครับ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก
ณขณะนี้เองเนี่ยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ประสานกับหน่วยงานต่างๆนะครับ
หนึ่ง คือกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเพื่อจะมาขุดบ่อบาดาลแล้วก็สร้างฝายในพื้นที่ใกล้เคียงครับ
นอกจากนี้ประสานไปอีกครับไปที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตร เพื่อทำฝนเทียมบรรเทาปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้น และเป็นผลกระทบที่ส่งผลต่อสัตว์ป่าแบบชัดเจนนะครับและทั้ง